ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาครับที่ถนนหน้าวัดจันเรืองในพื้นที่บางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ค่ะ
รถกระบะตอนครึ่งคันนี้ พุ่งตกลงไปในน้ำแบบนี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุนะ
ถูกไล่ยิงมา นี่ถูกไล่ยิงมานะครับทุกผู้ชมครับ
กู้ภัยกับชาวบ้านต้องมาช่วยกันเพราะว่าคนขับเนี่ยถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่กระจกหลังฝั่งคนขับของรถคันนี้ มีรอยกระสุนปืนนะครับ
เต็มไปหมดเลยประตูรถฝั่งคนขับก็ถูกเปิดออกนะคนขับเนี่ยที่เจ็บสาหัสถูกยิงเข้าที่หลังกับศีรษะ
กระสุนเนี่ยมีนัดหนึ่งทะลุเนินคิ้วด้านซ้ายหมดสตินะครับต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล เห็นไหมรูกระสุนตรงเนี้ย
ยิงใส่ฝั่งหลังรถตรงฝั่งคนขับเลยนะครับ แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทราบชื่อต่อมาคือนายอลงกรอ่อนนาคอายุสามสิบเจ็ดปีเขามีฉายานะ
ฉายาคือตายบางปรัง มีเพื่อนรุ่นน้องของคนเจ็บนะ
ที่ยังอยู่ในอาการตกใจนะครับบอกว่าเธอเห็นรถของในตายเนี่ยขับสายไปสายมา
แล้วก็พุ่งตกลงไปที่คลอง มีคนนั่งมาด้วยคือในฟลุ๊ก
ฟลุ๊กเนี่ยนั่งมากับในตายนะในฟลุ๊กเนี่ยกระโดดลงจากรถ
แล้วก็วิ่งขึ้นไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมา
แล้วก็หนีหายไปเลย แต่ว่าเธอได้ยินว่าก่อนที่ในฟลุ๊กจะขึ้นจักรยานยนต์ ค่ะ
แล้วก็บอกกับเพื่อนที่ขี่ตามมาเนี่ยอ่าตะโกนบอกว่าอ่า
ตายเนี่ยไม่รอดแน่เลย พูดประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนเธอไม่รู้ว่าสาเหตุที่ในตายถูกไล่ยิงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีตำรวจเข้าไปที่บ้าน แล้วบอกว่ามาตามหาปืนนะ
หลังจากมีคนแจ้งความเรื่องอาวุธปืนหาย
เห็นแต่ว่ารถมาจากทางนู้น ใช่มาจากหน้าวัด มาจากทางหน้าวัดเหรอพี่
รถคันที่ก่อเหตุเหรอ รถคันนี้ค่ะ ครับพี่
แล้วเราได้ยินเสียงได้อะไรบ้างไหมตอนที่เกิดเหตุ ไม่ได้ยินเพราะว่าออกมาพอดี
น้องอีกคนนึงมันกระโดดลงจากรถแล้วอะแล้วมันก็ขึ้นมอไซค์ไป
รถคันนี้มันก็แถลงไปข้างทาง ใช่ ตอนนั้นเราเห็นใช่ไหม
แล้วเราพอจะทราบเหตุการณ์ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเป็นแบบนี้
เขาน่าจะมาตามหาปืนอะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน มีร้านขายของชำที่หน้าวัดจันเรืองเขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ
เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเห็นรถกระบะขับผ่านหน้าร้าน สักพักไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะ
ตอนนั้นยังคิดว่าเอ๊ะเป็นการจุดระเบิดลูกบอลไล่นกอะไรพวกนี้หรือเปล่าอ่า
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร ค่ะ ครับไม่ได้มองไม่ได้มองว่าได้ยินเสียงปืนเฉยสามนัด
ประมาณสามนัด สามนัดแล้วก็วิ่งรถวิ่งผ่านไปเนี่ย ครับไม่ได้มองไม่ได้มองว่าเป็นรถใครหรอก ครับ ครับ อ่า
วิ่งมาคันเดียวเลยใช่ไหมครับ คันที่เกิดเหตุ ไม่มีรถตาม คันคันเดียว จ้า ไม่มีรถตาม
เห็นวิ่งโหลดมาเฉยโหลดปอดไปอย่างเงี้ยผ่านไปเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรอะ ครับ
ไม่ได้เอกใจอะไร เบาลงฮะเสียงแต่เครื่องไม่เบาลง คือเสียงเครื่องมันเบาลง
เครื่องเร่งเร่งโหลดเนี่ยเหมือนกับไม่เปลี่ยนเกียร์เร่งโหลดป๊อดไปเฉย
ลุงของในตายบอกว่าคือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุนะนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นมาบ่ายสามเนี่ยลุงในตายบอกว่าในฟลุ๊กอะนะ
ที่ว่าออกจากรถแล้วก็วิ่งขึ้นจักรยานยนต์หนีไปเนี่ย ค่ะ
ไปเรียกในตายที่บ้านนะบ้านอยู่บ้านบางปรังตะบนศรีจุฬา
ตอนนั้นตายกำลังนอนหลับอยู่ตอนนั้นลุงก็ยังถามตายว่าจะไปไหน
ตายบอกว่าเอาเดี๋ยวออกไปหาพวกหน่อยแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะ
ก็เมื่อกี้เนี่ยมันไปเรียกมันมาเนี่ยเด็กไปเรียกมาเนี่ย
มีเด็กไปเรียกที่บ้านมา อ่า มีคนไปเรียกมันมาเนี่ย
ไปเรียกมาตอนช่วงกี่โมงครับ นี่กี่โมงอะไรประมาณมันมาไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ครับ
เขาออกมาจากบ้านที่บางปังเหรอ บางปังเนี่ย อืม
แล้วลุงได้ยินเขาได้ยินไหมว่าเขาคุยอะไรกันตอนนั้น อืม ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เขามาไปตามที่บ้านกันกี่คนนะครับคนเดียวมีเด็กไปตามมีคนไปตาม
แล้วคนที่ไปตามลุงเคยเห็นลุงรู้จักไหม รู้จักอยู่ รู้จักกันอยู่
คือคนที่กระโดดลงหนีไปอะเหรอ
ตอนนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานลากรถขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพื่อจะตรวจเรื่องของหลักฐานต่างร่องรอยต่าง
เจอรอยกระสุนสองจุดนะครับจุดแรกอยู่ฝากระบะท้ายด้านขวา
จุดที่สองบริเวณกระจกหลังด้านคนขับนะครับ
ว่าจุดนี้แหละที่กระสุนเข้าศีรษะในตายนะฮะ
ในรถเจอปืนพกสองกระบอกนะครับหนึ่งในนั้นขึ้นลำไว้แล้วนะครับ
ตกอยู่ที่ฝั่งด้านข้างคนขับแล้วก็มีปลอกกระสุนสองปลอกตกอยู่ด้วย
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นปลอกกระสุนจากปืนกระบอกไหน
สพองครักษ์กำลังสอบพยานแล้วก็สืบสวนนะ
ตอนนี้จะเร่งตามหาตัวในฟลุ๊กก่อนค่ะต้องหาในฟลุ๊กให้เจอก่อน
เพื่อเอามาสอบถามสอบปากคำว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
ไล่ตามยิงอะไรยังไงนะครับเพื่อจะได้ไล่ตามดำเนินคดีต่อ
อาการล่าสุดของในตายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนครนายกนะครับได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่ปราจีนบุรีนะ
ตอนนี้ยังสาหัสยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ ค่ะ